ข่าวแรกของข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้ลงใต้ไปดูกันที่จังหวัดสงขลากันก่อนเลย
กรณีที่ผู้ต้องหาชาวพม่าซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีค้ามนุษย์นายซอวินอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
สักประมาณเที่ยงคืนของ สิบหก รุ่ง สิบเจ็ด เนี่ยเข้าไปสะเดาะกุญแจห้องขังแล้วก็หลบหนีไปอย่างชิวๆ
ภาษาวัยรุ่นคือต้องชิล เดินสบายมากแล้วมีการเอากุญแจที่ไปไขประตูห้องขังเนี่ย เดินสบายมาก
ไปคืนไว้ที่โต๊ะตำรวจด้วยนะคะแต่สิ่งที่มันปรากฏเนี่ยนอกจากจะเป็นการหลบหนีของนายซอวิน
ผู้ต้องหารายนี้แล้วเนี่ยนะคะคำถามที่ตามมาคุณผู้ชมเห็นภาพใช่ไหมคะ
ว่า ทำไมโรงพักบางกล่ำที่จังหวัดสงขลาในช่วงเที่ยงคืนเสร็จเนี่ยไม่มีตำรวจแม้แต่คนเดียวเลย
ล่าสุดตอนนี้นะคะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าก็สั่งให้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบโรงพักนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนการติดตามไล่ล่าตัวนายซอวินผู้ต้องหาคดีค้ามนุษย์รายนี้
ว่าจนถึงวินาทีนี้เนี่ยยังไม่สามารถติดตามจับกลุ่มนายคนนี้ได้นะคะ
แต่ก็มีเบาะแสมาแล้วนะคะสักประมาณเก้าโมงสิบโมง
ช่วงเช้าที่ผ่านมาสายวันนี้ค่ะ
มีชาวบ้านเนี่ยเขาไปเห็นนายซอวินนะคะเดินไปที่วัดดินลานตำบลท่าช้างนะคะ
เข้าไปพูดคุยกับพระคือไปถามพระว่าในวัดเนี่ยมีพระกี่รูปพระหนุ่มไหม
แล้วก็ลักษณะตัวเนื้อตัวของนายซอวินที่เข้าไปถามชาวบ้าน
เข้าไปพูดคุยกับพระเนี่ยคือมอมแมมเลยนะคะ
พอถามเสร็จปุ๊บก็เดินหายไปค่ะ
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยที่ โรงพักเนี่ยใกล้ๆกับโรงพักคือบริเวณวัดดินลานเนี่ยมีการตั้งศูนย์บัญชาการนะคะ
ปูพรมค้นหาในรัศมีสิบกิโลเมตรจากโรงพักบางกล่ำ
คือการตั้งศูนย์เนี่ยนอกจากติดตามตัวนายซอวินแล้วอีกช่องทางก็ให้ประชาชนชาวบ้านเนี่ยช่วยกันแจ้งเบาะแส
ตำรวจเชื่อว่านายซอวินตอนนี้ยังคงกบดานอยู่ในพื้นที่
ขยายกำลังไปที่อำเภอใกล้เคียงด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นอำเภอควรเนียงอำเภอรัฐภูมิ
แล้วก็ตอนนี้ตำรวจมีการติดต่อไปที่รถโดยสารสาธารณะทุกแห่งนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารระหว่างอำเภอรถโดยสารข้ามจังหวัดนะคะ
บอกว่าถ้าเกิดเห็นนายซอวินช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมมาดูรูปภัณฑ์สันธารของนายซอวินกันหน่อยนะฮะ
เผื่อใครดูข่าวเราอยู่แล้วก็ไปจ๊ะเอกับนายซอวิน
อาจจะช่วยแจ้งเหมาะแสกับตำรวจได้นะคะ
รูปภัณฑ์สันธารของนายซอวินนี่เลยคุณผู้ชม
สูงสักประมาณ๑หกสิบห้าเซนติเมตร
ผิวดำแดงมีหนวดคราวแบบนี้นะคะแล้วก็พูดไทยได้ด้วย
พิการขาซ้ายสวมหมวกแก๊ปสีดำตอนนี้อาจจะไม่สวมแล้วก็ได้นะคะ
ซึ่งตอนนี้ได้มีการประสานไปยังตำรวจพื้นที่ใกล้เคียง
แล้วก็ผู้นำท้องถิ่นให้ช่วยติดตามจับกลุ่มอีกทางหนึ่งแล้วด้วยนะคะ
ส่วนรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าได้มีการ
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงว่า
คำถามคือผู้ต้องหาหลบหนีไปได้อย่างไร
ส่วนใครที่อยากจะติดต่อแจ้งเบาะแสนะคะ

โทรไปได้ที่โรงพักบางกล่ำสงขลา

ก็สองหมายเลขฝากไว้ด้วยนะคะ
ถ้าเกิดพบเห็นก็โทรไปแจ้งเบาะแสกับตำรวจด้วยค่ะ